กันที่เรื่องของสัตว์กันต่อนะฮะ
แม่วัวแคระตัวมันเล็กนิดเดียวตัวมันเตี้ยนิดเดียว
มันก็ตกลูกไอ้คุณแต่ทีนี้ฮะตกลูกในพื้นที่ที่น้ำมันชุ่ม
ลูกก็เกือบจะตกน้ำคุณผู้ชมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อย
อันนี้ไม่ใช่เป็นลูกวัวนะแม่แล้วแต่มันเป็นแม่วัวแคระ
แล้วก็ตกลูกวัวแคระออกมานะครับแม่วัวแคระตัวสีแดงอายุห้าขวบนะฮะ
ชื่อว่าฟ้ารุ่งนะฮะมันสูงแค่ไหนคุณ
ครึ่งหนึ่งของเราอะเจ็ดสิบ เซนติเมตรเอง ตัวกระติดหนึ่งนะฮะ อ๋อเหรอ อ๋อ
มันตกลูกเป็นวัวแคระตัวผู้เล็กจิ๋วชื่อว่าเจ้าชิงพลบ
ชิงพบเกือบไม่รอดแล้วนะตอนแรกนะ
เจ้าชิงพบสูงแค่สามสิบเซนฟุตเดียว

ฮะนี่แล้วเจ้าของก็ต้องเอาสุ่มไก่มาครอบเอาไว้นะฮะ

น้ำหนักแรกคลอดแค่หกกิโลเท่านั้นเองนะฮะ
แล้วก็เป็นแม่ลูกวัวแคระที่มีลำตัวเล็กมากกว่าวัวทั่วไป
ถึงสิบเท่าคุณถ้าไปเทียบกับวัวปกตินะ

ทีนี้คุณป้าเจ้าของคือคุณป้าฮัทยะกาญจนาเนี่ย
คุณป้าเนี่ยนะครับก็เป็นเจ้าของวัว

แขวงโคกแฝดเขตน้องจอกกรุงเทพเล่าให้ฟังบอกว่า
โอ้โหช่วงนี้ฝนมันตกนะเนี่ยรอบบ้านก็โอ้โหพื้นที่ชุ่มน้ำไปหมดเลย
แม่วัวแคระก็ตกลูกออกมาในช่วงเย็น
ซึ่งเป็นช่วงที่ป้าออกไปทำธุระนอกบ้านไม่มีใครดูแล
ทำให้ลูกวัวแคะเนี่ยมันตกลงไปในบ่อตกไปในน้ำเลยคุณเมื่อกี้เห็นไหม
แล้วทีนี้ป้ามาถึงเอ้าแม่วัวแคะมันมีอาการกระวนกระวาย
ส่งเสียงร้องเดินไปเดินมาอยู่จุดเดิมไม่ยอมเข้าฝูงเลย
ป้าก็เข้าไปเดินดูซิแม่วัวแค่มันกระวนกระวายอะไร
ปรากฏอ้าวเห็นลูกวัวแคระตกลงไปในน้ำคุณ
ล่าสุดนะมีผู้ใจบุญมาเสนอราคาอยากเอาวัวแคระแม่ลูกไปดูแลนะคุณนะ
สนุนราคาอยู่ที่ สองแสน บาทนะฮะแต่ตัวคุณป้าเองยังไม่ขาย
เพราะว่ารักแล้วก็ผูกพันนะจึงอยากอนุรักษ์ต่อไปหายากแล้วคุณ
ดูสิพอเทียบกับคุณป้านะตัวมันเล็กนิดเดียว คุณอาริยาลองไปยืนกับเขานะ
เขาคงตัวเล็กเลยอะ นะฮะสำหรับวัวแคะถือว่าเป็นสัตว์หายากครับ ตัวเท่าเอวเนาะ
มีราคาสูงมากในปัจจุบันนะแล้วก็กำลังเป็นสัตว์สะสม เพื่ออะไรรู้คุณ
ประดับบารมีอย่างนี้เหรอ คุณต้องจ่ายควักกระเป๋าหน่อยนะ